ถวายให้เป็นพุทธบูชาเพื่อบูชากันเทศที่นิยมเรียกกันว่าบูชาคาถาพัน
ซึ่งราชวัตรที่จัดเตรียมนี้จะนิยมจัดเตรียมล้อมรอบพระอุโบสถ
ซึ่งได้กำหนดเป็นเขตพิธี ด้วยมีพัทธศรีมาอยู่แล้ว
จึงเป็นพิธีแห่งการมงคล
ชาวบ้านจะพากันเดินรอบราชวัตรสามรอบและมีการเป่าแคนร่ายรำขณะที่เดิน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน